ต่อกันที่ลำเพลินวงศกรกันบ้างค่ะบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้นะคะ
ดังปล่อยมากี่ซิงเกิลก็ดังหมดทุกซิงเกิลเลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องหัวใจทำไมมันแผ่วไม่ค่อยได้ข่าวคราวเท่าไหร่นะคะ
เจอนุ่มลำเพลินค่ะก็เลยคว้าตัวมาเมาส์มอยนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ทำไมทำไมปล่อยหัวใจร้างขนาดนี้ทั้งที่เสน่ห์ก็เหลือล้นนะคะ
คู่จิ้นลูกทุ่งก็เพียบเต็มวงการไปหมดเลย
คุณรู้ไหมคะว่าเหตุผลเจ้าตัวคนนี้คืออะไรเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ผมเนี่ยทำงานนะครับรักผลงานของผม แล้วก็ความรักเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้
เออรู้ตัวเลยว่าถ้ามีความรักเมื่อไหร่เนี่ยข้างรักแน่นอนนะคะ
ก็กลัวงานจะเสียค่ะตอนนี้ก็เลยขอทุ่มเวลานะคะ
ให้กับงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวก่อนดีกว่าจ้า

กลัวผมจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปในตอนนี้แล้วก็มันจะไปโฟกัส

แล้วมันก็อาจจะทำให้บางคนเขาเก่งเขาอาจจะแยกแยะได้
แต่ว่าผมผมรู้ตัวเองไงว่าได้ทีละอย่างได้ทีละอย่าง
แสดงว่าถ้ามีแฟนต้องเป็นคนข้างรักแน่เลยจะต้องทุ่มเท
คือก็ต้องบอกว่าที่จริงแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยแบบแสดงออกทางด้านความรักเยอะ
ที่จริงผมเป็นคนขี้อายครับผมเป็นคนขี้อายมาก
แต่ว่า ให้แสดงออกพวกโรแมนติกอะไรพวกนี้ผมทำไม่เป็น
ถ้ามันจะมีมันก็ ไปเองเลย
เรื่องความรักนะจ๊ะไม่ต้องรีบค่อยเดี๋ยวมาเมื่อไหร่ก็ใช่เลย
นั่นแหละ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะอะ มาดูกันต่อใครที่เป็น เอฟ